คุณผู้ชมคะนาทีนี้ต้องบอกว่าคนท้องลูกสองที่น่าอิจฉาที่สุดไม่มีใครที่ไหนแล้วค่ะ
คุณเป้ยปานวาดสามีดูแลประคบประงม
แต่ว่าแพ้ท้องหนักมากจนบอกว่าโอ้ยอยากจะแพ้ท้องแทนเหลือเกิน
ล่าสุดค่ะดูแลดีมากพาภรรยาไปเปลี่ยนบรรยากาศคุณผู้ชม
ฟ้าจะบินไปสัมผัสหิมะแล้วก็อากาศหนาวเย็นที่เกาะฮอกไกโด
ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีแต่นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
คุณเป้ยคะเนี่ยก็โชว์ท้องอ่อนนะคะคุณ
ให้เราชาวเน็ตได้เห็นกันด้วยนะคะ
แคปชั่นใต้ภาพว่าหนูโตเร็วมากเลย
นี่แหละค่ะประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะคุณ
พอมีแคปชั่นที่ว่าเท่านั้นแหละแฟนเนี่ยฮือฮากันใหญ่เลย
ตั้งคำถามกันใหญ่ว่าท้องลูกแฝดเหรอ
อันนี้ก็คงต้องรอคำตอบนะคะ
คำยืนยันจากสาวเป้ยอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ
แต่ที่แน่เป็นผู้หญิงที่ฮอร์โมนคนท้องทำอะไรเนี่ย
ไม่ได้เลยนะคะสวยมากจริงค่ะ

และที่คุณเป้ยเขาบอกว่าทำไมโตเร็วมากเลยเนี่ยแฟน
แฟนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเป็นลูกแฝดหรือเปล่า

ลูกโตเร็วก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ
น้องจะได้แข็งแรงเร็วนะคะ